คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดกาลสินนะครับ
คือหลายพื้นที่นะฮะก็ประสบกับภาวะแห้งแรง
ถึงแม้ว่าจะมีฝนบ้างก็ตาม

ล็กน้อย มันมาน้อยไง

เขาเลยมีพิธีกรรมที่จะขอฝนครับ
เป็นเจ้า เพิ่นจึงเต้าเอาบุญบังไฟ แหม่ฟังแล้วเพลิน ร้องเพลงแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาไม่ใช่ว่าอยู่อยากจะร่าเริงขึ้นมาสนุกสนานเฮฮานะ
นี่มันเป็นพิธีกรรมแล้วชาวบ้านนะครับ
เขาก็มารวมตัวกันที่นี่นะฮะ
มาเพื่อขอ ขออะไรคะ

เขาทำพิธีอยู่ที่บริเวณศาลปู่หอเหนือหรือดอนตาปู่
บ้านตูมหมู่สี่และหมู่สิบเก้าตำบลบัวบานนะฮะที่จังหวัดกาลสิน
คือในทุกหลังวันพืชมงคลนะฮะ
ตามธรรมเนียมไทยแล้วเนี่ยชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตชนบท
ซึ่งแถบนี้เขามีอาชีพเกษตรกรรม
เขาจะต้องพากันนำเครื่องเส้นไหว้เหล้าขาวไก่ย่าง
พร้อมกับบ้างไฟจิ๋ว บ้างไฟเล็กอะ
แล้วก็ทูบเทียนมาบูชามาประกอบพิธีบวงสวงศักระ
เจ้าที่เจ้าทางที่ศาลปู่หอเหนือหรือดอนตาปู่ประจำท้องถิ่นนั่นเอง
เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อเป็นการขอฝนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ภายในพิธีนะฮะอย่างที่เห็นจะมีการเดินแห่ตั้งขบวนแล้วก็เสริงบ้างไฟเล็กนะฮะ
ไปรอบสารปู่หอเหนือสามรอบ
จากนั้นก็นำทูบไปจุดกราบไหว้ที่ศาลตามความเชื่อ
และที่สำคัญต้องมีนี่ด้วย ทางมะพร้าว

ต้องมีทางมะพร้าวมาด้วย นี่ ๆ ๆ ใช่ไหม เอามา ทำ อะไรคะ? อ๋อ แบบนี้เหรอคะ?
เนี่ยครับเอามาทำแบบนี้น้องใบตองคุณชิสา
คือมันเป็นสัญลักษณ์แทนทรัพย์สินสิ่งของต่างๆเช่นรถยนต์จักรยานยนต์วัวควาย
คือการมาแบบนี้เนี่ยมากราบไหว้แล้วก็วางเอาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่
คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าทางมะพร้าวเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นลูกหลานของตาปู่
เพื่อให้ตาปู่เนี่ยคุ้มครองรักษา จากนั้นนะฮะเขาก็พากันไปจุดบ้างไฟจิ๋วให้มัน
ตุ้ม
ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็น สัญญาณของการขอฝนถูกต้องคุณ ชิสา
เอาล่ะแต่ว่าในหลายพื้นที่เขาก็มีการทำพิธีอะไรต่างเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรนะ
ก็ทำไปตามความเชื่อนั่นแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเพิ่มเติมเข้าไปก็คือการเว้นระยะห่าง
แล้วก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับที่จะไปรวมตัวกันทำพิธีเนี่ย
อีกอย่างอย่า ลืมล้างมือล้างมือ ใช่แต่เราก็เห็นนะเขามีมาตรการในการดูแล ตัวเองกัน ทุกคนเลย อืมใช่ครับ ใช่ ดี มากๆเลยสิ่งนี้นะคะเหมือนที่